เรื่องให้คิดอีกแล้วค่ะเมื่อสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ

นี้ นะคะธนูเมื่อขึ้นสายแล้วต้องยิงให้เต็มเหนียวและตรงตรงเป้าหมาย นะคะเนื้อหาใจความประมาณว่าแม่ทัพตอนนี้ออกรบอยู่นะคะ ครับ ครับ
แล้วก็ได้ เล็งและยิงธนูออกไปยังศัตรูฝ่ายตรงข้ามทุกดอกที่ยิงออกไปถูกศัตรู
อย่างแม่นยำศัตรูถึงแก่ความตายและกำลังจะเล็งยิงอีกหนึ่งดอก
แต่หากยิงคือเล็งไปที่แม่ทัพของศัตรูด้วย
ซึ่งถ้าหากยิงธนูดอกนี้ไปการรบครั้งนี้จะชนะทันที
แต่ในขณะที่แม่ทัพกำลังจะยิงธนู
ก็มีพระราชองค์การให้ถอยทัพเพราะศัตรูขอเจรจา

นี่คือโพสต์ของทนายอนัญชัย
นะคะคือเนี่ยค่ะเกาทันเมื่อขึ้นสายแล้วก็ต้องยิงเต็มเหนียวและตรงเป้าหมาย
ถ้าผมเป็นแม่ทัพผมจะยิงแม้จะขัดราชองค์การ
แม้จะกลับมาถูกตัดหัวก็ตามเพราะแม่ทัพจะชนะศึกครั้งนั้นทันที ระดับ
แล้วก็มันน่าสนใจตรงแฮชแท็กเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามด้วยนะคะบอกว่าแล้วถ้าท่านเป็นแม่ทัพท่านจะตัดสินใจอย่างไร
ก็ท่านผู้ฟังลองดู เฟซบุ๊ก นี้แล้วคิดไปด้วยกันค่ะ
ว่าทนายอนัญชัยนั้นต้องการจะสื่ออะไร
อาจจะเพิ่งไปอ่านนิยายจีนมาก็ได้ผมว่าใช่ไหม
โพสต์อาจจะอินอะไรอย่างเงี้ย นะครับเออ นะคะ
แต่ว่าแหม บังเอิญที่ลงท้ายชื่อว่าทนายกระดูกเหล็กด้วย ในช่วงนี้เวลานี้
ในโพสต์นะฮะลองเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก นะเข้าไปส่องกันได้นะฮะ
คุณผู้ชมครับเรื่องที่ผมเกริ่นเอาไว้เนี่ย
วันนี้คุณมินนี่นั้นยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติม
แต่ว่าเราจะเรามีความคืบหน้าจากทางฝั่งของพันตำรวจเอกภาคภูมิด้วย
แล้วก็เราจะเอาการให้สัมภาษณ์โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์

แล้วก็การให้สัมภาษณ์ของพันธบริภาคภูมิสอง สองคนนี้นะครับ
เอาไทม์ไลน์มาเทียบกัน ก็ปรากฏว่าที่จริงแล้วเนี่ยตรงกันนะฮะ อ่า
โดยเฉพาะรู้จักกันช่วงไหนห่างกันไปตอนไหนแล้วกลับมาเจอกันอีกช่วงไหนนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณมินนี่เนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดนั้นเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
เรื่องแรกเลยที่บอกว่าตรงกันหลายประเด็นครับความสัมพันธ์เอาฝั่งคุณมินนี่ก่อน
คุณวินนี่เนี่ยบอกว่าเจอกันครั้งแรกปีหกสามในงานเลี้ยงที่จังหวัดเลย
รู้จักกันครับคบหากันช่วงสั้นๆหลังจากนั้นเลิกรากันไป
เพราะว่ารู้ว่าปรากฏว่าอ้าวเขามีครอบครัวอยู่แล้ว
พอปลายปีหกห้าครับปลายปีที่แล้วเนี่ย ถึงต้นปีหกหกบังเอิญมาเจอกัน
ก็เลยได้คุยกันอีกครั้งแล้วก็กลับมาสนิทกันช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ทีนี้ฝั่งพันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าบอกว่า
รู้จักกับคุณมินนี่ปีหกสาม ตอนที่เป็นผู้กำกับที่จังหวัดเลยอืม
เจอกันที่งานเลี้ยงปลายปีก่อนจะย้ายไปขอนแก่นครับ
เดือนก็เจอกัน สองสาม ครั้งผ่านไปสองปีครับไม่เคยติดต่ออะไรกัน
จนมาเจอกันอีกต้นปีหกหกที่งานเลี้ยงบ้างที่ร้านอาหารบ้างนะฮะ
ส่วนเรื่องการโอนเงินเนี่ย มินนี่บอกว่าเขาก็มียืมเงินและคืนบ้างไม่คืนบ้าง
เงินที่ยืมส่วนมากจะให้คนอื่นโอนให้เพราะตัวเองชอบไปเที่ยวต่างประเทศ
แต่ละครั้งที่ยืมก็ยืมไม่เยอะนะฮะ ส่วนเหตุผลที่ยืมอาจจะเป็นเพราะอืม
ตำรวจเงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะ พันตำรวจเอกภาคภูมิครับบอกว่า
ยืมเงินจริงหลายครั้งช่วงต้นปีหกหกคืนไปแล้วบ้าง
และบางส่วนที่ไม่ได้คืนบ้างแต่ไม่เยอะ
ส่วนจำนวนที่ยืมไปอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อเป็นหลักฐาน
ส่วนว่าได้เงินมาเป็นเงินสดหรือการโอนเข้าบัญชีนั้นไม่ขอตอบ
เนื่องจากว่าอยู่ในสำนวนอันนี้ในส่วนของพันตำรวจเอกภาคภูมิ
คุณมินนี่ปฏิเสธด้วยนะครับว่าเธอไม่ใช่เจ้าแม่เว็บพนัน
หรือคนที่เอาภาพโทรศัพท์ของเธอเนี่ยมาเผยแพร่
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับพันตำรวจเอกภาคภูมินั้น
เปิดเผยกับทีมข่าวทางโทรศัพท์นะฮะหลังจากที่ฟังการให้สัมภาษณ์ของคุณมินนี่ครับ
บอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยก็เป็นจริงตามนั้นนะรวมทั้งเรื่องความสัมพันธ์
ส่วนจะมีผลต่อรูปคดีไหมมองว่าคงไม่เป็นอะไรครับ
เพราะว่าน้องคงพูดความจริงทั้งหมดความจริงก็คือความจริง
ที่คุณมินนี่บอกว่าตอนถูกจับครับตำรวจบังคับให้เขียนว่าตัวเองเนี่ย
เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหมายถึงตัวของทางพันตำรวจเอกภาคภูมินะครับ
หลังจากคุณมินนี่ถูกจับก็ยังไม่ได้คุยกัน ซึ่งการบังคับให้เขียน ว่าตนเกี่ยวข้องนะฮะ อืม
ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นสองส่วนก็คือเสียหายที่ถูกบังคับให้เขียน
กับภาพที่มันหลุดออกมาครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยมีหน้าที่เก็บพยานหลักฐาน
แต่ภาพหลุดไปอยู่กับบุคคลภายนอกก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเจตนามันคืออะไรนะครับ
ซึ่งตนเองกับครอบครัวเสียหายมากครับมองว่าการปล่อยภาพดังกล่าวเจตนาคือให้ตนเองเสียหาย
จะเป็นการวางแผนดิสเครดิตไหมหากมีพยานหลักฐานก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม
แต่ติดใจเรื่องวิธีการทั้งการออกหมายจับและการออกหมายค้นตั้งแต่เริ่มต้น
พอยิ่งมาฟังที่คุณมินนี่ครับพูดเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะ
ต้องไปให้การเป็นพยานเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังเสียงทางพันตำรวจเอกภาคภูมิครับ อืม

อีกส่วนหนึ่งพอภาพออกมาเนี่ย
การเก็บพยานฐานเนี่ยมันทำโดยตำรวจนะครับ

แล้วคนที่เสียหายคนก็คือผม อ่า
เนี่ยฮะเนี่ยเป็นคืบหน้าล่าสุดนะครับในส่วนนี้นะ

ภาพที่หลุดออกมาที่มินนี่ตั้งคำถามเอาไว้เนี่ยแหละว่ามาได้ยังไง เพราะว่าภาพเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์
ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์นะคะว่าแล้วตกลงมันเป็นยังไง ครับ
แล้วก็มีการระบุถึงชื่อตำรวจที่ชื่อว่าเจ
ว่าเป็นคนเอาข้อมูลและรูปภาพในมือถือออกมาเผยแพร่
แล้วก็ในวันจับกลุ่มเนี่ยขู่บังคับให้ลงชื่อรับ
ว่าพันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยนะคะเป็นผู้ร่วมเครือข่ายพนันออนไลน์
ซึ่งพลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยนะคะบอกว่านะคะอยู่ในสำนวนการสอบสวน
ไม่ขอให้รายละเอียดและยืนยันว่าชุดจับกลุ่มนั้นทำตามกฎหมาย

รวมถึงประเด็นที่นายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และข้อกฎหมายเรื่องของการเข้าค้นบ้านพักของรองโจ๊กเนี่ยนะ
จากนี้ก็ต้องรอผลการพิจารณาจากคณะกรรมการนะคะ
ไปฟังแล้วก็ไปดูท่าทีของพลตำรวจโทไตรรงค์ในวันนี้กันหน่อยค่ะ ครับ
ทุกเรื่องเนี่ยมันควรจะอยู่ในสำนวนได้แล้วนะครับ แล้วก็ที่ได้ชี้แจงไปเยอะแล้ว แล้วก็ประกอบกับคณะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบเกี่ยวกับการ
การในวันตรวจค้นอะไรด้วยแล้วก็เดี๋ยวพี่รอ
ซึ่งนักข่าวเนี่ยก็สังเกตนะคะบอกว่า
ดูท่านดูเคร่งเครียดกว่าวันที่ผ่านมานะคะ
เมื่อเช้านี้ก็ไปประชุมเร่งด่วนกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และข้อกฎหมายกรณีที่ไปค้นบ้านพักของรองโจ๊กด้วย
นี่นี่คือล่าสุดค่ะในวันนี้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะรองโจ๊กนั้นได้ส่งทางทีมทนายนะครับ
มาดูแลกลุ่มคนหรือว่าองค์กรที่ ต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ล่าสุดเนี่ยนะครับหนึ่งในแปดตำรวจลูกน้องรองโจ๊กนั้นได้มีการชี้แจง

คุณผู้ชมครับตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่บกนห้านะครับพนักงานสอบสวนใช่
มารอสอบปากคำกลุ่มบุคคลหรือว่าองค์กรสื่อสารมวลชน
รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงบัญชีม้า
พนันออนไลน์และพัวพันกับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆพบว่ามีทนายความที่อ้างตัว
เป็นทีมทนายความของทางรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
มาคอยอำนวยความสะดวกกับกลุ่มบุคคลที่ต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ
แล้วก็ชี้แจงที่มาที่ไปของเส้นทางการเงิน
ก่อนที่พนักงานสอบสวนนั้นจะมีการออกหมายเรียก

หนึ่งในทีมงานครับยอมรับบอกว่าได้มีการนัดหมายกับกลุ่มบุคคล
ต่อมาครับมีตำรวจซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.สำโรงเหนือ
ก็คือพันตำรวจโทคริสปริยเกตนะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดนายตำรวจลูกน้องของทางรองโจ๊ก
ที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกบอกด้วยว่าเป็นคนที่ดูแลเรื่องเงินให้กับทางรองโจ๊ก
วันนี้เดินทางมาพร้อมกับทนายความครับเข้าพบพนักงานสอบสวนยืนยันในความบริสุทธิ์
บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์ครับ
ใช้เวลาชี้แจงอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนจะออกมาบอกว่าสามารถชี้แจงเส้นทางการเงินที่ออกจากตัวเองไปยังบุคคลต่างๆได้ทั้งหมดแล้วก็มั่นใจมากๆเลยในส่วนของความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ขณะที่รายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับคุณผู้ชมฮะมีบรรยากาศช่วงนั้นให้ได้ติดตามครับ
อยู่ในสำนวนทั้งหมดนะครับก็คือรายละเอียดในเรื่องของคดี
อาจจะบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าทางผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าครับ
ท่านก็บอกว่ากรณีที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นั้นบอกว่า
มีนักข่าวเจ็ดคน แล้วก็มีอีกหนึ่งองค์กรครับ
ที่มีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับทางเครือข่ายเว็บพนัน
ประเด็นนี้ทราบว่ามีการแต่งตั้งทางพลตำรวจตรีสำริดเกตแย้ม
ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ก็จะเป็นผู้พิจารณานะครับว่าจะต้องเรียกใครมาสอบบ้าง

คือไอ้เรื่องของบัญชีม้าอะไรก็ต้องตรวจสอบ กันต่อไป ค่ะค่ะ อ่าค่ะคุณผู้ชมคะมีอีกคนหนึ่งนะคะที่ออกมาพูดนะคะสืบเนื่องจากการให้สัมภาษณ์นักข่าวของมินนี่เมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นั่นเอง ครับ
ก็บอกคือคุณอัจฉริยะเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นท่าทีแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของมินนี่นะคะ
โดยบอกว่าฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนเด็กเล่านิทาน

บอกว่าทุกอย่างพูดตามสคริปต์ของทนายความ
ยิ่งพูดยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่
เพราะขัดแย้งกับสิ่งที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
เคยให้สัมภาษณ์ว่าเจอมินนี่เพียงแค่ครั้งเดียว
แต่มินนี่นั้นบอกว่าเจอบิ๊กโจ๊กสองสามครั้ง
รวมทั้งยังขัดแย้งกับคำให้สัมภาษณ์

ที่บอกว่าไม่เคยพามินนี่ไปงานเลี้ยงที่มีคลิปร้องเพลง
ร่วมกับบิ๊กโจ๊กแต่มินนี่ให้สัมภาษณ์ว่างานเลี้ยงนั้นเนี่ย
พันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นคนพาไป
นี่คือการตั้งข้อสังเกตของคุณอัจฉริยะ
ส่วนประเด็นการยืมเงินของมินนี่นั้นนะคะ

เป็นถึงพันธบรวจเอกแต่ไปยืมเงินเด็กกับโปโล
อันนี้คุณอัจฉริยะพูดนะคะ ก็อยากให้สังคมตั้งคำถาม ครับ
ถึงบัญชีม้ากว่าร้อยบัญชีมากกว่า
ไปฟังที่ให้สัมภาษณ์วันนี้หน่อยค่ะ

มันก็ไม่ตรงกับที่ที่พี่หนึ่งให้สัมภาษณ์ไม่ตรงกับพี่โจ๊กให้สัมภาษณ์ ถูกไหมมันก็เท่ากับว่าขัดกันไม่รู้ใครพูดจริงใครพูดเท็จอะ เออถูกไหมล่ะไม่รู้ว่ามันก็คือพี่โจ๊กบอกเจอครั้งเดียวมินนี่บอกเจอสองสามครั้ง

ก็เลยไม่รู้ว่าใครจริงใครไม่จริง
คือเอาง่ายว่ามันไม่จะสามารถ
นี่มินนี่เนี่ยเป็นร้อยเล่ม ส่วนเรื่องรูปเนี่ยก็มีประเด็นนะคะคือคุณอัจฉริยะเอามาเปิดเผยกับสื่อมวลชน
คุณอัจฉริยะยืนยันบอกไม่ได้ได้มาจากตำรวจ พี ซี ที นะ
แต่ว่ามาจากสื่อบางสำนักเนี่ยรูปนี้นะคะ
ที่มีการเปิดเผยภาพข่าวนี้ขึ้นมาก่อน
ก็บอกว่าไม่หนักใจถ้าจะถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย
รวมถึงถ้าหากทนายอนัญชัยจะฟ้องดำเนินคดี
ก็พร้อมที่จะสู้ตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ

เนี่ยเชิญพี่เอมาสอบถามในฐานะพยาน
เพราะผมก็ยืนยันได้ว่าอันเนี้ย

ก็เอามาจากนั่นแหละสื่อมวลชน
บิ๊กโจ๊กเขาจะฟ้องเรา

หรือฟ้องอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ของเขา

เพราะเขาฟ้องมาเรามีหน้าที่ไปแก้คดี
ในส่วนของการตั้งข้อสังเกตจากทางคุณอัจฉริยะนั้น

ภาพที่ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
เนี่ยนะฮะจับมือโอบเอว
กับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ออกมา
หลายคนก็ใช้คำว่า แยกย้าย

ใช่ นะครับซึ่งทางทนายเดชาเนี่ยคือผู้สื่อข่าวเราอืม
ไปสอบถามก็เชื่อเช่นเดียวกันนะครับ

หลังจากนี้สถานการณ์นั้นอาจจะสงบลงนะครับ

ทนายความแล้วก็ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีครับ
ต่อการปรากฏตัวครั้งแรกของคุณมินนี่
ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีเว็บพนัน

ผ่านการเตรียมความพร้อมมาอย่างดีครับ
มีการปรึกษาด้านกฎหมายนะครับ
ให้ทางทนายทีมทนายเนี่ยจัดเตรียมประเด็นครับ
เป็นการเรียกว่าเตรียมตัวแบบมืออาชีพ
อีกทั้งการปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นเจ้าแม่เว็บพนัน
แล้วก็ยังไม่มีการซัดทอดบุคคลอื่น
รวมทั้งคล้ายๆกับการพูดแก้ต่าง
ให้กับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ว่ามีการหยิบยืมเงินในฐานะคนใกล้ชิด
มีการแก้ต่างให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ไม่รู้จักกันกับทางบิ๊กโจ๊กเป็นการส่วนตัว
ทำให้ภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และทีมงานนั้นดูดีขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังเสียงครับทนายเดชาฮะ
นี่ก็เป็นคนฉลาด เธอก็บอกว่าเธอคบหาสมาคมกับ
คบหารักกันกับพี่หนึ่ง เหมือนเป็นคนรักอีกคนหนึ่ง

ก็มีการให้กู้ยืมเงินให้อะไรกันแบบลักษณะเหมือนคนที่มีความสัมพันธ์กัน
ก็ไม่จำเป็นต้องมีหลักถงหลักฐานคืนบ้างไม่คืนบ้างไม่ใช่เรื่องแปลก
พี่โจ๊กไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้อะไรเลย
หนูไม่มีคอนแท็กติดต่ออะไรไม่ได้
ที่ล่าสุดนั้นปรากฏภาพนะครับ
ภาพนี้เลย โอบเอวกันนะครับ อืม

จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทราบข่าวว่าเตรียมจะเรียกตัวคนในครอบครัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานั้นมาสอบสวนก็อาจจะไม่มีแล้วนะฮะ
ส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครับก็จะกลับไปเป็นโจ๊กหวานเจี๊ยบคนเดิม
ทนายเดชาก็ตั้งคำถามว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับเรียกว่ามวยล้มต้มคนดูได้หรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เงียบ

ล่าไอ้เรื่องที่จะแฉ นะโจ๊กอัคนีก็ไม่มีก็ไม่มีแล้วก็กลายเป็นโจ๊กหวานเจี๊ยบอ่อนน้อมถ่อมตนมือไม้อ่อน นะยินดีกับพี่ต่อด้วยครับอะไรเงี้ยก็จะกลับมาเหมือนเดิม นี่แหละนะฮะ ที่เราไปสัมภาษณ์มาคุณผู้ชมฮะภาพนี้เนี่ยนะครับก็คือ เกิดขึ้นที่บริเวณกองบังคับอา ค่ะ
การปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดเมืองทองธานีนะครับ
เป็นสถานที่ทำงานของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
แล้วก็มีรายงานว่าอ๋อบรรยากาศก็ชื่นมื้นนะครับ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงฮะ กินข้าวกัน คุยกันนะครับ อืมค่ะ
พอภาพนี้ออกมาก็กลายเป็นว่า
โอเคอาจจะเป็นความต้องการในการสยบข่าวลือนะครับ
เพื่อยืนยันว่าทั้งสองคนนั้นก็เป็นพี่น้องที่รักกันดีนะครับ
ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างที่ทนายเดชาออกมาเนี่ยก็คือ
ถ้าในภาษาคนดูซีรีส์นะก็เหมือนกับว่าทนายเดชาออกมา spoil อะ
ตอนต่อไปจะเป็นยังไงแต่เราต้องตามดูค่ะว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

ยังไม่ทราบนะคะ
แต่ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ได้มีพิธีอำลาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจัดขึ้นอย่างสมเกียจทีเดียว
คุณผู้ชมคะก็อันนี้เป็นพิธีอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเจรตำรวจนะคะ
เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการนะคะ

โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ก็เป็นประธานในพิธีตรวจแถวกองเกียรติยศ
และพิธีศักระพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่นะคะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

ก็ได้มีการจัดพิธีอำลาตำแหน่งแก่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะคะ
ซึ่งประกอบด้วยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

พลตำรวจเอกชินพัฒน์สารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถเจรตำรวจ
โดยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และข้าราชการตำรวจเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียงนะคะ
ในช่วงท้ายของพิธีเนี่ยนะคะ
ตำรวจจากหน่วยงานต่างก็ตั้งแถวร่วมแสดงมุทิตาจิต
ในการส่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่เกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะ
ขณะที่วันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะ
ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ให้สัมภาษณ์
ยืนยันด้วยว่าไม่มีการทะเลาะกันในองค์กรค่ะ

นี่นะครับก็คือไปถ่ายภาพกันนะฮะ